ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
แต่ว่าพระสงฆ์จริงแล้วเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ในวัดเนาะ
บางทีก็อะทำวัดกันบ้างสวดมนต์หรืออะไรก็แล้วแต่
มีพระสงฆ์รูปหนึ่งที่จังหวัดสะแก้วนะคะ
สิ่งที่เขาทำในช่วงเวลานี้คือนั่งหั่นกัญชาแห้งอยู่ในกุฏิค่ะ

มาเต็มเลย มาเต็มเลยนะคะชาวบ้านทนไม่ไหวนะเพราะเห็นพฤติกรรมของพระสงฆ์รูปนี้เนี่ย
มั่วสุมยาเสพติดกับวัยรุ่นตลอดเวลาแจ้งเจ้าหน้าที่จับเลยค่ะ เปิดให้หน่อย นนเอาอันอันแห้งๆข้างในออกมาด้วย อันนี้มันไม่ใช่ครับ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ครับ อันนี้อะไร แล้วอันแห้งอะ

เขาขายเขาไปที่ หนองบอลอะ ผมบวชสี่พรรษาจับไว้ ครับ จับ
นี่ผมไม่จับนี่ ผมมีซิปอยู่ตรงนี้ ผมรู้ดีเพราะผมเคยบวช นี่ไง ตรงเลย นั่นไง
อะไร นี่อะไร ฮะ น้ำแข็ง แล้วท่านทำไมไม่รับ น้ำแข็งครับ
ท่านซุกใครไม่ได้ซุกผมไม่ได้หรอก

แม่อยากถามว่าที่ท่านตอบน้ำแข็งท่านคิดอะไร
หลอกผมไม่ได้หรอกผมรู้ผมเคยบวชมันมีซิปอยู่

ครบเลยค่ะเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจปราบรามยาเสพติดอำเภอเมืองสะแก้ว
ตรวจค้นพระพัฒนภงทูคำมีหรือต่ออายุ สามสิบสี่ ปีนะคะ
กุฏิเนี่ยอยู่ในวัดบ้านใหม่ถาวรโอ้โห
เนี่ยค่ะตอนแรกที่เข้าไปนะ
ขอเรียกนายแล้วกันนะ นายพัฒนพงศ์นะคะ เปิดคอมพิวเตอร์ฟังเพลงเพลินเลย สบาย
หั่นกัญชาแห้งสบายอารมณ์เหลือเกิน
เจ้าหน้าที่เขาขอตรวจค้นอย่างละเอียดเจอถุงกัญชาแห้งเจออุปกรณ์การเสพหนึ่งชุด
เจอไอซ์อีกหนึ่งห่อส่วนระเบียงหลังห้องมาเป็นต้นเลยจ้าเนี่ย
โอ้โห ปลูกกัญชาแห้งอยู่ในกระถางสี่กระถางค่ะ
ในห้องเนี่ยมีกีต้ามีขนมขบเคี้ยวอยู่ด้วยโอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อเลยนะว่านี่คือห้องของพระสงฆ์อะค่ะ

นายพัทธพงศ์ก็ยอมจำนวนด้วยหลักฐานแหละค่ะยอมรับสารภาพเสพทั้งกัญชาเสพทั้งไอซ์
กัญชาในกระถางเนี่ยปลูกเอาไว้เสพเอง เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องคุมตัวไปให้เจ้าอาวาสวัดใหม่ถาวรทำพิธีศึกนะคะ
โดยเป็นรองเจ้าอาวาสที่เป็นคนทำพิธีให้แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสระแก้ว
คือก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เขาจับผู้ต้องหามาสามคนในพื้นที่ตำบลท่าแยกอำเภอเมืองสระแก้วนี่แหละ
มียาบ้าห้าเม็ดกัญชาแห้งสองห่อแล้วก็อุปกรณ์การเสพ
จากนั้นเขาขยายผลจับกลุ่มผู้ต้องหาได้อีกหนึ่งคนพร้อมกับยาบ้าหนึ่งร้อยเมตร
แล้วผู้ต้องหาคนนี้แหละค่ะซัดทอดไปบอกว่าอ๋อพระพัฒนภงหรือนายพัฒนภงเนี่ยนะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันเสพกับผมนี่แหละสุดท้ายก็เลยเป็นการขยายผลตามมาจับถึงในกุฏิเลยค่ะ ครับ